ค่ะมาดูเรื่องของการร้องเรียน
มีผู้อาศัยคอนโดแห่งหนึ่ง
เขามาร้องเรียนนะคะร้องเรียนต่อตำรวจ
บอกว่าเวลากลางคืน
มีมักจะมีการจัดปาร์ตี้ในหลายห้อง
ด้วยการส่งเสียงดังรำคาญส่งเสียงรบกวน
ทีนี้เขาก็สังเกตว่าเสียงที่ได้ยิน
เป็นเสียงนักท่องเที่ยวชาวจีนไม่ใช่คนไทยแน่นอน

แล้วก็งงสิต่างชาติมาพักอยู่ในคอนโดเดียวกัน
คือเป็นลักษณะของการมาเช่าพักด้วย
แล้วก็มาอยู่ในหลายวันด้วย
ทีนี้เขาก็สงสัยมาอยู่ได้ยังไงกว่ายี่สิบห้องนะคะ
ก็เลยร้องเรียนกับตำรวจและแถมบอกอีกด้วยว่า
วันถูกนักท่องเที่ยวชาวจีนทำร้ายร่างกายด้วย

เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
ปล่อยห้องถึงยี่สิบห้องให้เป็นโรงแรมเถื่อน

กรณีที่มีผู้พักอาศัยในคอนโด

บอกว่ามีเจ้าของคอนโดเอาห้องพักกว่า๒๐ห้อง

สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้พักอาศัยหลัก
ทั้งมีการจัดปาร์ตี้ส่งเสียงดังรำคาญค่ะ
บอกกลางค่ำกลางคืนไม่หลับไม่นอนกันเลยนะฮะ

หลับไม่ลงเลยฮะเสียงดังช่องเช้งนะครับ
ใช่ค่ะนอกจากนี้ก็มาสร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สิน
จนไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติสุขได้
หวาดระแวงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัย
เพราะว่าบางคนลูกบ้านบางคนผู้พักอาศัยบางคน
เคยถูกนักท่องเที่ยวต่างชาติทำร้ายร่างกายด้วย
ประสานขอกำลังมาที่ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง

ปรากฏว่าเจ้าของห้องทีนี้ไปตรวจสอบทั้งหมดนะคะ
ชื่อนางสาวเทียนพรรษาสนกิตตคุณ
คนคนนี้นะคะชื่อจริงอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้เป็นรายการดังเป็นเรียลิตี้แรก ๆ ของประเทศไทยเลยนะ ก็คือจับคนหลาย ๆ คนเนี่ยมาอยู่ในบ้านเดียวกัน
แล้วก็ให้ใช้ชีวิตร่วมกันลองใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็ค่อยโหวตเข้าโหวตออกทีละคน
อันนี้เป็นรายการดังเลยเมื่อหลายปีประมาณสิบปีได้แล้วนะคะ

ตอนที่เข้าไปจับกลุ่มผู้ร้องเรียนและผู้พักอาศัยหลายคน

บอกว่าขอบคุณที่มาจัดการปัญหานี้ให้
ฉันจะได้อยู่บ้านอย่างเป็นสุขสักที
นี่แหละค่ะมาขอบคุณที่คืนความสงบสุขให้กับผู้พักอาศัย
เพราะว่าต้องอดต้องทนกับสภาพความเป็นอยู่แบบนี้
หลายปีย้ำว่าหลายปีนะคะ

ไม่คิดว่าจะมีใครมาแก้ปัญหาให้ได้วันนี้
นิติบุคคลของคอนโดบอกว่า
ได้ประชุมเพื่อแก้ไขปัญหานี้แล้วหลายครั้ง
ดำเนินการติดป้ายห้ามไม่ให้เจ้าของห้องเข้าพัก

รวมทั้งแจ้งเตือนในกลุ่มไลน์ของผู้พักอาศัยด้วย
แต่กลับได้รับคำท้าทาย
ให้แจ้งเจ้าหน้าที่มาจับเลย
บอกแบบนี้นะคะเจ้าของห้องยี่สิบกว่าห้อง
สำหรับนางสาวเทียนพรรษาหรือว่าหยินมี่บิ๊กบราเทอร์
ถูกแจ้งข้อหาประกอบธุรกิจโรงแรม
โดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษจำคุกไม่เกิน๑ปี
ปรับสูงสุด สองหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ
และปรับอีกวันละไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ตลอดระยะเวลาที่มีการฝ่าฝืน
ทีนี้มาดูสถิติของกรมการปกครองนะคะ
มีการสรุปเอาไว้เดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะ
มีอาคารไม่ว่าจะเป็นคอนโดที่พักอาศัย

รูปแบบของโรงแรมเถื่อนทั่วประเทศ หกพัน แห่ง
แต่ตัวเลขตอนนี้เริ่มลดลงแล้วนะคะ

ปัญหานี้ถือว่ากระทบกระเทือนการท่องเที่ยว

ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรมนั่น

ไม่สามารถควบคุมมาตรฐานตามกฎหมาย
แล้วก็ไม่สามารถตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยต่างได้

หรือว่าสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นแหล่งกบดาน
ของอาทยากรหรือผู้ก่อการร้ายได้ด้วยค่ะ